คุณผู้ชมคะพาไปที่สุราธานีมีผู้รับเหมาอะค่ะ
เขาไปขุดถนนวางท่อระบายน้ำแต่ไม่ติดป้ายเตือน
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีพ่อลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปตอนดึก
แล้วมองไม่เห็นตกหลุมแล้วตัวเด็กเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เด็กชายธนกรอายุห้าขวบห้าขวบกว่า
เป็นลูกชายของนายชะนินอายุ๓๑
ตัวเด็กเนี่ยนอนนิ่งไม่รู้สึกตัวเลยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
พอเอ็กซาเรย์แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีเลือดคั่งในตัวน้อง
งดน้ำงดอาหารอะไรเลยนะคะด้วยความไม่รู้ว่าภายในมันยังไงบ้างอืม
คืนวันที่สามสิบเมษายนนะคะประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
นายชะนินบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชาย
จะไปรับภรรยาที่ทำงานอยู่ร้านอาหารในอำเภอเมืองสุราธานี
แล้วเนี่ยจุดตรงนี้ค่ะ ออกจากบ้านได้ประมาณครึ่งทาง
หน้าห้างแมกกาโฮมถนนเลี่ยงเมืองมันมีการขุดถนนวางท่อระบายน้ำอยู่
ไม่มีป้ายเตือนอะไรเลยไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีไฟเตือน
รถตกหลุม กระเด็นทั้งพ่อทั้งลูกไปคนละทิศคนละทาง
ตัวพ่อไม่เป็นอะไรมากแต่ลูกอะอาการหนักค่ะ ก็ไปเจอรุ่มนั้นแล้วก็
ก็มองไปอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าพอลงลุ่มนั้นก็คือตึงเดียวเลย ขนาดลุ่มมันก็ใหญ่เหมือนแหละ พอลงลุ่มนั้นก็ปุ๊บแล้วก็ กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยไม่มีป้ายไม่มีไฟไม่มีกล้วยแทง barrier อะไรไม่มีสักอย่างเลย มีแต่ไฟถนนที่เป็นเกาะกลาง แต่ถ้าถึงความสว่างมันก็ไม่ไม่มากพอพี่
ผมอยากให้เขาออกมาดูเหตุการณ์ที่ว่าเขาได้ทำไว้ กับการก่อสร้าง
เขาว่าความปลอดภัยของประชาชนมีตรงไหนมั้ง